แม่เจ้าของบ้านภาวะเลยเพราะว่าเจอสาวปริศนามานอนในบ้าน
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
นอนเปลือยกายดูทีวีสบายใจเชิบ ไม่ได้คุณไม่ได้
เออเจ้าของบ้านถ่ายเอาไว้บอกว่าเฮ้ยคนนี้มานอนได้ไงเนี่ย
แก้ผ้าด้วยแล้วก็คลุมผ้าไว้ก้นโผล่แบบนี้ต้องไล่ออกจากบ้านเพราะกลัวเหลือเกินนะครับ
ค่ะ แจ้งตำรวจก่อนงาน
นี่นอนสบายเฉิบอยู่บนเก้าอี้ไม้เปิดทีวีเสียงดังไหมฮะ

เจ้าของบ้านมาถึงกับพังงะเลยฮะต้องถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ
บ้านของเราแต่เธอคนนั้นเป็นสาวแปลกหน้าอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เข้ามานอนได้ยังไงทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบ้านสบายเฉิบเลย
และที่สำคัญคือแก้ผ้าด้วย
เจ้าของบ้านก็เลยบอกเอาคลุมผ้าคลุมผ้าใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าออกไปเลยออกไปเลย
นะครับแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมเห็นของที่กระจัดกระจายในบ้านไหม

แล้วเธอก็มานอนแก้ผ้าดูทีวีเปิดทีวีเสียงดังแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะครับก็คือนางสาวหล่อมละสายวารีนะฮะส่วนบ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่ตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ก็เจ้าของบ้านพาผู้สื่อข่าวมาดูร่องรอยภายในบ้าน
ที่ผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้หรือค้นข้าวของกระจัดกระจายเลยนะครับ
พร้อมกับชี้จุดบริเวณห้องโถงที่บ้าน
ผู้หญิงคนนี้มานอนเอกเขนกดูทีวี
เล่าให้ฟังว่าคือเมื่อเช้าเมื่อวานสิบเก้ากันยา
เจ้าของบ้านและคนในบ้านออกไปทำสวนกัน
มีญาติอีกคนขายของอยู่ริมถนนฝั่งตรงข้ามบ้าน

แต่คาดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะดึงกรอนประตูบ้านจนหลุด
แล้วก็เปิดเข้ามาจนกระทั่งลูกชายกลับมาเอาของที่บ้าน
พบว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน
ตกใจสิครับเรียกเพื่อนบ้านมาช่วย
จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปนะฮะ
โดยผู้หญิงคนดังกล่าวไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนนะ
คาดว่าอาจจะเป็นคนสติไม่ดี
โชคดีที่ของในบ้านไม่หาย
แต่จากสภาพที่เห็นเหมือนเขาเข้ามาอาบน้ำนะคุณ
เพราะอะไรทาแป้ง
เอาแป้งทาตัวของลูกฉันเอามาทาตัว
จากนั้นก็ไม่ยอมใส่เสื้อผ้าเอาแค่ผ้าคลุมไว้
แล้วก็นอนดูทีวีเหมือนเป็นบ้านของตัวเองเลยนะครับ

หลังบ้านก็ใส่กุญแจเรียบร้อยเลย

มีร่องรอยเข้าไปอาบน้ำเลย
ไม่รู้มาอาบจากไหนแต่ว่าอาบน้ำเปียก

ก็ลื้อของในบ้านแต่ว่าไม่มีอะไรสูญหาย
แต่ถ้าเป็นบ้านคุณล่ะคุณขวัญคุณน้ำแข็ง

ทีนี้เจ้าของบ้านก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ
ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณนะ
เห็นผู้หญิงคนนี้เดินอยู่ริมถนนนะครับ

หรือว่าวันก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะฮะแต่ว่ารูปภัณฑ์สัน
รูปภัณฑ์สันธารตรงกัน
นี่ครับแล้วก็ทางเจ้าของบ้านเขาก็เอาภาพนี้มาโพสต์เอาไว้ด้วย
ตำรวจตามตัวเจอแล้วก็พาตัวไปที่สพอ่าวลึก
เพื่อไปสอบปากคำแล้วก็ติดตามหาญาติมารับตัว
ไปดูแลต่อไปนะก็ต้องดูเรื่องของอาการจิตเวทด้วยนะครับ